สงกรานนี้ต้องเตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนอง
ถ้าหากเจอ ฝนฟ้าขนองเจอฟ้าผ่าเจอลูกเห็บตกเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดขับรถอยู่ อยู่ในรถเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ห้ามลงจากรถวิ่งหนีออกไปกลางทุ่งกลางนาเด็ดขาด

นะครับดังนั้นในรถเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากฟ้าผ่ามากที่สุด
อันนี้ฝากเตือนไว้แล้วกันสำหรับใครที่อาจจะต้องเดินทางกันหน่อย
ในช่วงทั้งไปและช่วงกลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพในช่วงสัปดาห์หน้า
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพื่อที่จะได้เตรียมตัวกันให้ทันสำหรับใครที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดไปเล่นน้ำเทศกาลสงการตามจุดต่าง
แน่นอนตอนนี้เมืองไหนของเรายังคงร้อนและอุอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งพื้นที่ที่ร้อนหน่อยเนี่ยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แต่ว่าความร้อนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมาเจอกับอากาศเย็นมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราในช่วงสงกรานต์นะครับ
ช่วง๑๓๑๔ก็จะเริ่มแผ่มาบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับนี่คือเป็นแผนที่นะครับแสดงการคาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้
สังเกตว่าพื้นที่สีส้มเนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางประเทศไทยสีแดงอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลมากที่สุดนะครับจากเรื่องของพายุฤดูร้อนด้วย
ให้คุณผู้ชมดูพื้นที่สีเขียวให้ดีพื้นที่สีเขียวคือเป็นบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝน
ก่อนหน้านี้มีลมหนาวแผ่ลงมาทำให้ฝนนั้นไปอยู่บริเวณตอนล่างซะส่วนใหญ่
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็จะมาจากตอนบนเช่นเดียวกันนะครับมาจากอีสานครับ
เริ่มช่วงวันที่สิบสี่ครับถ้าหากเราคำนวณต่อเนื่องไป
ก็จะพบว่าตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสี่กลุ่มฝนจะเข้ามาทางอีสาน
โดยเฉพาะบริเวณตอนล่างอาจจะเตรียมรับมือกันเยอะหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกหนักกว่าบริเวณอื่น
หลังจากนั้นก็จะค่อยเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อาจจะหนักสุดในช่วงประมาณวันที่ สิบห้า แล้วก็มีโอกาสตกต่อเนื่องนะครับ สิบหก

โดยก็จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็แผ่ไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางต่อไป
พอฝนล็อตนี้หมดก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาดับร้อนได้บ้างนะครับ
แต่ก็จะไม่หนาวเย็นเหมือนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อย่างที่บอกเลยครับว่าคงจะต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวนหนักที่สุดนะครับ
ว่าอยู่ในช่วงเทศกาลสงการด้วยนะครับ
สิ่งที่ต้องระวังถ้าหากสังเกตบนท้องฟ้ามีเมฆอึมครึมใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็ให้เตรียมตัวไว้เลยนะครับ
อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดในพื้นที่จะดูว่ามีลูกเห็บหรือเปล่าเนี่ยให้ดูว่า
ถ้าเกิดกลุ่มเมฆใหญ่ใหญ่มากโอกาสเกิดลูกเห็บมียิ่งสูงมากๆโอกาสเกิดลูกเห็บก็สูงมาก
ถ้าเกิดยิ่งกลุ่มเมฆใหญ่มากแสดงว่าลูกเห็บก็จะมีขนาดใหญ่ตามด้วย
และระหว่างที่ก่อนที่จะมีพายุฤดูร้อนจะรู้ได้ไงว่าลมจะแรง
ถ้าเกิดลมช่วงก่อนที่จะมีฝนตกนิ่งมากแสดงว่าลมมีโอกาสแรงมาก
ต้องระวังหน่อยไม่ใช่เห็นโอ้โหใครที่จะไปเล่นน้ำลมเย็นมาไปตากลมก็ไม่ได้
นะครับที่สำคัญฝนที่ตกมาช่วงแรกอย่าเพิ่งรองไปเล่นน้ำเพราะว่าจะมีการไป
ปฏิกิริยากับสารต่างๆที่อยู่ในอากาศอาจจะมีลักษณะเป็นกรดอาจจะไปสารและคันๆก็ได้ นี่นะครับก็มาเตือนกันสำหรับใครที่จะเตรียมตัวท่องเที่ยวเดินทางกันเดี๋ยวค่ำคืนนี้มาตรวจสอบกันต่อนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต้องให้ อ๋อค่ะ